เราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า
บรรดาหน่วยงานต่างที่เข้ามาช่วยเหลือ
รวมไปถึงทีมข่าวแต่ละสำนักแต่ละชาติเนี่ย
เขาก็ต้องมาปักหลักในการทำข่าว
ด้วยเวลายาวนานเป็นสิบวันแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูเด็ดหน้าถ้ำกัน
ว่ามีอะไรบ้างส่งตรงมาจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราหน้าตาคุ้นไหมใคร
คุณทัศนัยโคตรทอง

เป็นสิบวันแล้วที่คุณทัศนัยกับดิฉันไม่ได้พบเจอกัน

นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ผมรู้แล้วทำไมคุณทัศนัยชอบทานร้านนี้
ไปต่อคิวยาวแค่ไหนก็จะรอ

ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานออกมากำลังกินพื้น

สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้คุณทัศนัยบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยว ทุกวันก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้กินพื้นที่น้องใบตอง จะไปกินพื้นที่ทำไม
แต่ร้านนี้เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหอยากจะไปต่อคิว

สำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดของชาวเชียงรายนะคะคุณชนะนี่อยากจะไปไหมไปเชียงราย อยากจะไปทำข่าวนี่ตื่น
ให้คุณอรัชพรทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าคุณอรัชพรเมื่อยล้าค่อยมาแปะมือกับคุณชนะ ถูกต้องนะคะแล้วก็คือทุกๆคนที่มาปฏิบัติภารกิจเนี่ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจริงๆแล้วที่สำคัญคือน้อง
เขาใจดีมีจิตอาสาก็เลยนำก๋วยเตี๋ยวมาให้กินแบบฟรีแบบนี้น้ำซุปนี่นะหอมกลมมากเส้นนุ่มเครื่องแน่น
บางคนนะสองชามสามชามไม่พอเพราะว่าแม่ค้าน่ารักด้วย นี่งามทั้งหน้าตาและจิตใจ
ก็เป็นธรรมดาเป็นกันเองยิ้มเก่งก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะพี่ๆทหารก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งกระชุ่มกระชวยมีแรงขึ้นมาเลยทันทีนะคะและอีกหนึ่งเมนูเด็ดคุณผู้ชม เมนูนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ มีอีกเหรอ มีแม่แซ่บๆอะ
เพราะว่ามันคือเมนูแซ่บอย่างส้มตำ
คือยกครกขึ้นถ้ำกันเลยล่ะคุณค่ะ
มีแบบพริกขนกันมาแน่นเลย
เครื่องส้มตำปลาร้งปลาร้าน้ำปรุงน้ำปลามาครบครันแซ่บนัวกันหน้าถ้ำไป
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลิพลักกำลังให้กับเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
เพราะว่ามาต่อคิวกันเยอะมาก
คุณดูสิมะนงมะนาวแบบบีบกันสดแบบนี้โอ้โห
หากเราเหนื่อยล้าจงเดินไปสั่งส้มตำนะคะ
แล้วคุณจะมีแหงในการปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังต่อไปแน่นอน
ก็คือมันช่วยให้หายง่วงนะผมว่านะ
เพราะว่าคนที่เขาปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นั้นมันแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
เวลาหลับเวลานอนเนี่ยน้อยมากพอได้ส้มตำแบบนี้เข้าไปโอ้โหตาสว่าง
เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบทำให้เรามีแรงขึ้นมา
เพราะว่ามันมีรสชาติจัดจ้านมันมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
อะไรที่มันครบรสนะพอเราได้ทานอะไรที่มันแบบครบเครื่องครบรส
มีรสชาติแบบนี้มันก็จะมีพลังขึ้นมาอะไรแบบนี้
ที่สำคัญมันสะอาดนะทานเข้าไปไม่ได้มีใครบ่นว่าท้องเสียแต่อย่างใด ไม่มีคือทุกคนก็เป็นจิตอาสาที่นำอาหารมาช่วยเหลือ
แล้วก็ทำอย่างสะอาดด้วยถูกสุขลักษณะเพราะว่าที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่
ก็เลยต้องดูแลเรื่องสุขอนามัยกันด้วย